ความคืบหน้าคดีน้องหลิวนะครับที่ถูกฆ่าแล้วก็ทิ้งในไร่อ้อยเมื่อแปดปีที่แล้วนะครับ
วันนี้ไทยรัฐลงไปพาดหัวรองเอาไว้บอกว่า
จ่อออกหมายจับผอ.ตุ๊ฆ่าหมกไร่แปดปีน้องหลิวปิดมือถือเก็บตัวเงียบแม่ลั่นไม่อโหสิกรรม
และที่สำคัญนะครับคุณพ่อคุณแม่คืออยากจะตามกระดูกของน้องหลิวให้ได้
คนเป็นพ่อเป็นแม่นะสิ่งสุดท้ายที่อยากจะทำได้เพราะลูกตายไปแล้ว
ก็คืออยากจะทำบุญนะฮะทำบุญกระดูกให้น้องครับ
ที่บ้านหนองเสม็ดตะบนโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสะแก้วครับ
ทีมข่าวไปคุยกับนายสมศักดิ์ยอดพะเนาอายุหกสิบปี
และนางสุรีวันยอดพะเนาอายุห้าสิบห้าปี
พ่อกับแม่ของน้องหลิวครับคุณผู้ชมที่นั่งอยู่หน้าจอนี่แหละครับ
คือมีคนไปพบศพปริศนาในไร่อ้อยนะครับย้อนไปนะครับ
เพราะว่าถูกยิงนะฮะแปดปีที่แล้วนะครับ
ถูกยิงหลายนัดเลยที่วัฒนานคร
พ่อกับแม่ของน้องหลิวเนี่ยบอกว่าก่อนที่ลูกสาวจะหายตัวไปนะครับ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอตาพระยา
กระทั่งสอบเป็นผู้อำนวยการได้นะครับก็ยังคบกับน้องหลิวอยู่นะไป
มาหาสู่กันเสมอส่วนใหญ่ก็จะมาหาพ่อหาแม่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
มานอนค้างที่บ้านด้วยกระทั่งลูกสาวเนี่ยขอไปทำงานที่จังหวัดปราจีนบุรี
แล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปนะฮะพอตุ๊เนี่ยไม่เคยนะครับมาที่บ้านอีกเลย
ตลอดแปดปีที่ผ่านมาพ่อกับแม่เฝ้ารอน้องหลิวกลับบ้าน
ตอนนี้หวังว่าแค่อยากจะได้กระดูกของลูกมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่สุขติครับ
ทีมข่าวไปสุพรรณบุรีบ้างนะฮะไปดูความคืบหน้าของคดี
ไปตามหาพอตู้นี่แหละครับที่เพิ่งจะย้ายมาเป็นภูมิในการโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ตะบนดอนปรูอำเภอศรีประจันทร์ได้ไม่ถึงสี่เดือน
ไปถามครูในโรงเรียนนะครับก็บอกว่าพอตู้ไม่เข้าโรงเรียนตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
มีการส่งไลน์นะครับแจ้งครูบางคนเอาไว้
แต่จะพยายามติดต่อทางโทรศัพท์หลายครั้งก็ปิดเครื่องครับ
สร้างความแปลกใจให้กับคุณครูในโรงเรียนเพราะอะไรเพราะว่า
ปกตินะพอนะมาแต่เช้าครับมาถึงโรงเรียนแต่เช้าเลย
นอกจากนี้นะครับยังพบว่าพอตุ๊เนี่ยมีลูกกับภรรยาคนแรกสองคนนะ
ก่อนจะมาอยู่กินกับภรรยาคนปัจจุบันนะครับ
ที่เป็นข้าราชการครูแล้วก็มีลูกด้วยกันอีกสองคน
ซึ่งช่วงเวลาที่คบกับน้องหลิวเนี่ยนะฮะก็ยังอยู่กับภรรยาคนปัจจุบัน
ส่วนที่บ้านพักของพอตุ๊ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนะครับ
ผู้สื่อข่าวไปเจอแม่ยายครับแม่ยายของพอตู้ท่านอายุเจ็ดสิบปีแล้ว
ท่านก็เล่าบอกว่าลูกเขยเนี่ยออกจากบ้านไปตั้งแต่หกโมงเช้านะ
เพื่อไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วก็ไปทำงานตามปกติ
กระทั่งช่วงสายทราบว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยคดีฆาตกรรม
ตกใจมากแม่ยายบอก พยายามให้ลูกสาวกับหลานชายโทรหาก็โทรไม่ติด
ติดต่อไม่ได้จึงไม่รู้ว่าข้อที่จริงตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ
ตัวลูกเขยไปสอบปากคำแต่ก็ปล่อยตัวกลับบ้านมานะคุณนักข่าว

ไม่รู้จริงเขาไม่เคยเล่าเคยอะไร
เราก็ไม่เคยซื้อประวัติอะไรเข้ามายังไง
ตอนวันที่เขามาค้นปืนเราก็รู้แค่นั้น

มันก็ปกติ ก็ไม่มีอะไรกัน
เราก็ไปทำงานห้องเราเขาก็ทำงานห้องเข้า
เย็นก็กินข้าวแล้วก็ห้องขายห้องมันอยู่กัน
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสะแก้วเปิดเผยบอกว่า
ขณะนี้อยู่ระหว่างให้ชุดสืบสวนเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยมุ่งเน้นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
มารวมกับการสอบปากคำบุคคลที่ใกล้ชิดกับผู้ตาย

ส่วนปมการสังหารท่านบอกว่าตัดประเด็นอะไรทิ้งไปยังไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ว่าจะเรื่องชู้สาวชิงทรัพย์ความขัดแย้งส่วนตัว
ส่วนชายคนสนิทที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะฮะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่พบพิรุษ
แต่หลังจากนี้จะเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมครับ